และทำให้ชาวลำปางไม่สบายอกไม่สบายใจ
เพราะมีชาวต่างชาติเป็นผู้ชาย

เฉียวบริเวณยอดองค์พระธาตุลำปางหลวง

คนก็เห็นเหมือนกันนะเพราะมันเสียงดัง
เขาก็โบกมือไล่ด่าทออยู่ข้างล่าง
แต่เขาก็ยังบินวนไปวนมาเขากลัว

เข้ากราบขอขมาองค์พระธาตุลำปางหลวงแล้วนะคะ
แล้วเขาก็บอกมาด้วยว่าเขาบอกเจออาถรรพ์

บินหายไปหมดเลยนะคะ นี่เป็นคลิปที่ชาวเน็ตเขาแชร์ในโลกออนไลน์ค่ะ ก็คือคนที่ขึ้นบินพารามอเตอร์
รอบพระธาตุนี่ก็คือเป็นชายชาวต่างชาตินะคะ พระธาตุลำปางหลวงอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ
แก่มาก หนึ่งพันสามร้อย ปีแล้วนะคุณ นอกจากจะบินเฉียดยอดองค์พระธาตุแล้วเขาบอกเสียงเครื่องยนต์จากพารามอเตอร์ น่ะ สมมุติไงเป็นพารามอเตอร์ไงเขาบอกนกแถวนั้นน่ะบินหายออกไปจากวัดเพราะเขาตกใจ นี่แมงวันหรือว่าพารามอเตอร์คะ

ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ตะโกนแล้วก็โบกมือไล่
ไม่ให้บินตรงนี้ให้ไปไปที่อื่น
บางรายส่งเสียงด่าทอแล้วก็ตำหนิในการกระทำ
บอกว่าทำแบบนี้ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
เพราะองค์พระธาตุลำปางหลวงภายในบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุเอาไว้

ทีนี้ต่อมาชายชาวต่างชาติคนที่ขึ้นบินเนี่ย
เห็นชาวบ้านโบกมือไล่ไม่ให้บิน
ตอนนั้นเขาก็เริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะทำไมถึงแบบมีเสียงด่าทอด้วยนะ
ลักษณะของ ลักษณะของน้ำเสียงเนี่ยน่าจะเป็นการด่าทอแล้ว
เขาก็เลยรีบลงจากพารามอเตอร์มาที่บริเวณลานจอดรถทางด้านทิศตะวันออก
โดยมีชายชาวต่างชาติอีกคนยืนรออยู่ที่รถ
เมื่อเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถยนต์กระบะหลังจากนั้นรีบขับหลบหนีออกไปเลย

เมื่อมีการแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
เช่นบินแบบนี้ชาวต่างชาติคงไม่เข้าใจในวัฒนธรรมของเรา
ซึ่งสิ่งที่บินเฉียดนั้นคือพระธาตุที่ชาวพุทธให้การเคารพสูงสุด
ถ้าจะบินแบบนี้ควรใช้โดรนจะดีกว่าเพราะไม่มีคนขึ้นไปด้วยไง

คนที่ให้เช่าน่าจะให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวว่าบริเวณนี้เป็นเขตห้ามบิน
ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่พลตรีนพดลเครือนพรัตน์นะคะ
เป็นอดีตประธานชมรมร่มบินลำปาง
เปิดเผยว่าตัวเองก็เสียใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เท่าที่ทราบคนที่นำพารามอเตอร์ขึ้นบินเป็นชายชาวต่างชาติ
ซึ่งอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมประเพณีของคนไทย
ซึ่งถ้าคนในชมรมหรือเครือข่ายจะทราบดีว่าจุดไหน
บินได้หรือบินไม่ได้ควรหรือไม่ควร
พร้อมเปิดเผยว่าจะเร่งติดต่อประสานชายชาวต่างชาติรายนี้
และองค์พระธาตุลำปางต่อไปนะคะ
เป็นร่มที่เขาเอามาจาก ประเทศของเขาเอง
หรือว่าเขาเป็นแล้วก็มา เช่าหรือมาหาสมาชิกที่ในประเทศไทย
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ควรที่จะแนะนำว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ
หรือสถานอะไรเนี่ยไปบินที่ไหนคนที่จะแจ้ง
แต่ถ้าเข้ามาสองคนแบบนี้นี่มันก็มีปัญหาหน่อย
ตามระเบียบหรือกฎร่มบินเนี่ยจะไม่ควรไม่ไม่ไม่สมควรบินในสถานที่ราชการ
นะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะโดยที่ทั่วไปเพื่อนสมาชิกจะแนะนำกันแต่ละจังหวัด

พระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลำปาง

แล้วช่วงเย็นฮะช่วงเย็นก็จะจะเข้ามา
นายบพิษวิทยาวิโรธสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางเปิดเผย
ก็บอกว่าเรื่องนี้กระทบกระเทือนต่อจิตใจ
พุทธศาสนิกชนเพราะองค์พระธาตุลำปางหลวงเป็นพระธาตุเก่าแก่
เข้าใจว่าชาวต่างชาติอาจจะไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยค่ะ
สำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ตรงที่สุดเลย
คือคนให้เช่าพารามอเตอร์และสมาชิกของชมรม
หลังจากนี้ไปจะต้องแนะนำนะคะสำหรับสมาชิกชาวต่างชาติ
ว่าจุดไหนควรขึ้นบินได้หรือไม่ควรขึ้นบิน
ล่าสุดเย็นเมื่อวานนี้ค่ะชมรมร่มบินภาคเหนือ
นำตัวคนที่ขึ้นบินก็คือนายวิกเตอร์ร็อกดีเกรส
อายุ สามสิบสาม ปีเป็นสัญชาติสเปน พร้อมด้วยเพื่อนชายอีกหนึ่งคน
เอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบขอขมาต่อหน้าองค์พระธาตุลำปางหลวงแล้วนะคะ
ในบรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะก็ทำตามที่คนไทยสั่งนะคะ
ทุกอย่างให้เขากราบเลยนะกราบเลย
กราบลงกับพื้นเลย ทำตามทุกอย่างเลยค่ะ
โดยนายสมจิตทิพย์แก้วจิตอาสาวัดพระธาตุลำปางหลวงเปิดเผย
บอกว่าจากการที่ได้พูดคุยกับทั้งคู่ชาวต่างชาติทั้งสองคนชาวสเปนเนี่ย
ทราบว่ามีใจรักการบินพารามอเตอร์และชอบเมืองไทยมาก

แต่เหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
และด้วยความสำนึกผิดเลยประสานทีมงานชมรมร่มบินเชียงใหม่
ชมรมร่มบินลำปางนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบขอขมา
และยังอธิษฐานขอให้สตาร์ทเครื่องพารามอเตอร์ของตัวเองให้ติดด้วย
เพราะว่าเมื่อวานนี้มาบินใกล้วัดพระธาตุลำปางหลวง
พอกลับไปปรากฏว่าสตาร์ทพารามอเตอร์หลายครั้งไม่ยอมติด
เชื่อว่าเอ๊ะน่าจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าก็เลยมากราบขอขมา
และสองคือขอให้พารามอเตอร์ที่เช่าไปสตาร์ทติด

ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่บินพารามอเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย
ก็มากินพาราเซนตามอนด้วย
เพราะว่าน่าจะปวดหัวเพราะว่าเขาคงเครียดนะ
คนก็รุมด่าแล้วมาเจอเรื่องอาถรรพ์ด้วยเนี่ย

ถือว่าเขาไม่รู้เขาขอโทษแล้ว